แล้วก็ในวันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ได้ลงพื้นที่ไปซื้อเนื้อปลาสาวมอนมานะครับ
เพื่อที่จะนำไปตรวจดูว่าจะมีสารปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหน
โดยที่เนื้อปลาซาวมอนที่ทีมนั้นได้ซื้อไป
ก็ได้ไปให้ทางนักวิทยาศาสตร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
กระทรวงสาธารณสุขตรวจดูเชื้อจุลินทรีย์ในเนื้อปลาแซลมอนที่ซื้อไป
มีกระบวนการตรวจอย่างไรไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทีมข่าวแถวรัฐทีวีได้สุ่มเลือกซื้อแซลมอนจากตามท้องตลาดนะคะ
เพื่อที่จะนำมาตรวจหาจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนในอาหาร
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
จะมีกระบวนการตรวจสอบอย่างไรนั้นเข้าไปชมกันค่ะ
กระบวนการตรวจวิเคราะห์หาเชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมากับแซลมอน
ดวงดาววงสมมาตร นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อธิบายถึงขั้นตอนการตรวจหาเชื้อโรคอย่างละเอียด
โดยแซลมอนตัวอย่างนี้จะตรวจหาเชื้อจุลินทรีย์บ่งชี้สุขลักษณะ
เมื่อได้ชิ้นแซลมอนตามปริมาณที่กำหนดจะนำไปบรรจุในถุงปลอดเชื้อ
ใส่สารละลายเจือจางแล้วนำไปตีบดเพื่อชะเอาเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมากับแซลมอน
ให้อยู่ในสภาพของเหลว จากนั้นนำของเหลวที่ได้ใส่ลงไปในหลอดทดลองและถาดเพาะเชื้อ
ตอนนี้เรากำลังจะทำการเจือจางลำดับถัดไป
หรือสารลายเจือจางอีกขวดหนึ่งเป็นชนิดเดียวกันนั่นแหละ
แต่ว่าอันนี้ปริมาตรจะน้อยกว่า อันนี้คือ เก้าสิบ มิลลิลิตรนะ
คือทำการเจือจางอาจจะเป็นลำดับที่หนึ่งอันนั้นเป็นถือว่าเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ
ที่สองที่สามมาเรื่อยแล้วแต่เราจะต้องการกี่กรัมเจือจางเท่าไหร่
อย่างเช่นว่าจำนวนจุลินทรีย์ในซาชิมิเนี่ยให้เจอไม่เกินหนึ่งแสนตัวต่อหนึ่งกรัมของอาหารอย่างเงี้ย
เราก็จะทำการเจือจางเนี่ยอย่างน้อยก็สักสามหรือสี่ลำดับมา
แล้วก็จะดูดของเหลวใส่ในจานเปลี่ยนอาหารเลี้ยงเชื้อพวกนี้
ขั้นตอนต่อไประดับการเจือจางจะใส่ตัวอย่าง สาม หลอด หลอดละ หนึ่ง มิลลิลิตร
การตรวจหาเชื้อแต่ละชนิดต้องผ่านกระบวนการทางชีวเคมีอย่างละเอียดหลายขั้นตอน
หากจุลินทรีย์เกิน หนึ่งแสน ตัวต่อ หนึ่ง กรัมอาหาร จะปรากฏผลว่าไม่ผ่านมาตรฐาน
คือแล้วแต่เชื้ออย่างอย่างจำนวนจุลินทรีย์เนี่ยเราเทอาหารเลี้ยงเชื้อตรงนี้
วันเราไปบ่มที่อยู่ที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศา สี่สิบแปด ชั่วโมง
เราเอามาอ่านได้เลยนับนับไปเลยว่าขึ้นมากี่เม็ด
โคโลนีมีจำนวนเท่าไหร่
รวมแล้วคำนวณออกมาว่าเกินแสนตัวต่อหนึ่งกรัมอาหารหรือไม่
ถ้าเกินก็คือรายการนี้ก็ไม่ผ่าน
หลังจากกระบวนการตรวจหาเชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนกับอาหาร
ทุกขั้นตอนอย่างละเอียดแล้วนะคะ
ก็จะทราบผลว่าอาหารชนิดนั้นมีเชื้อปนอยู่หรือไม่

พัชรวรินพัชรปภานันข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะ